ไปที่อำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานีค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเพราะว่ามีน้องคนนึงเนี่ยนะคะ
เขาเป็นเด็กสาวอายุสิบห้าปียืนถ่ายรูปอยู่
คือข้างหลังเนี่ยมันมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีที่ป้องกันนะคะ

ตอนนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์นะตอนนี้เป็นฮีโร่ของคนไทยแล้วล่ะก็นำทีมช่วยเหลือน้องกันอยู่นะคะคุณบินบรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงชื่อดังค่ะก็มีการจัดทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางไป
ที่จุดเกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำล้นยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะอยู่ที่ อำเภอวารินชำราบที่ตำบลท่าลาดนะคะ

ยืนแล้วก็นั่งจับกลุ่มวิภาควิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สอบถามก็รู้มาว่าผู้ประสบเหตุคือน้องนุ่มนิ่มน้องอายุสิบห้าปี
พลัดตกจากริมฝ่ายน้ำล้นขณะยืนถ่ายรูปนะคะ

น้องมาบอกพ่อว่าจะไปทำรายงานกับเพื่อน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปไกลขนาดนั้น
มารู้ข่าวว่าน้องกับเพื่อนอีกสองคน
ถ่ายรูปอยู่ที่ฝ่ายแล้วพลัดตกลงไปในน้ำจมหายไปเลยค่ะ
ความหวังตอนนี้ก็เหลือแค่รอเจ้าหน้าที่กู้ภัย

พอส่งทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิลงไปช่วยค้นหาแล้วเนี่ย
กระแสน้ำแรงมากใต้น้ำเนี่ยเป็นก่อย่าขนาดใหญ่ด้วย

แถมอุปกรณ์ที่เตรียมมายังไม่พร้อมร้อยเปอร์

เราจะสั่งกำลังจากส่วนกลางก็คือบางพลีนะครับ
ลงมาอีกประมาณสักห้าหกคนนะครับ

แล้วก็ทีมของในพื้นที่ก็ช่วยกัน
ใช้นักประดาน้ำประมาณสักสิบกว่าคนเนี่ย
คือลุยเดินหน้าดำทำหน้า

เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอย่างนี้แล้ว

เพราะฉะนั้นร่างน้องก็สำคัญนะครับ
พ่อแม่เขาก็รออยู่นะครับ

สั้นแรกคือน้ำท่วมบ้าน หมดทุกอย่าง
อีกสองหนึ่งก็คือเสียสูญเสียลูกสาวไป

ทีนี้หลายคนก็ถามเรื่องเงินบริจาคว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่ายอดล่าสุดทะลุกว่า สี่ร้อยแปด ล้านบาทแล้วนะคะ
ซึ่งยอดบริจาคที่ได้รับจากประชาชนทั่วไปแบบไม่ผ่านบัญชี
ก็มีอีกกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทด้วย
รวมแล้วก็น่าจะประมาณสัก สี่ร้อยเก้าถึงสี่ร้อยสิบ ล้านบาทนะคะตอนนี้
ถอนออกมาแล้วทั้งหมด สี่สิบหก ล้าน
ช่วยเหลือไปแล้วกว่า สี่สิบเอ็ด ล้าน
ซึ่งคุณบินบอกว่าเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยนะ
ทยอยแจกจ่ายไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกจังหวัดอย่างเป็นธรรม
และจะปิดรับเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

เรื่องของการช่วยเหลือยังคงต้องมีต่อนะฮะน้ำลดแล้ว
แต่ว่าความเดือดร้อนมันเยอะมากจริงฟื้นฟูกันอีกยาวแล้วครับ